เอาเป็นว่าวันนี้มีหลายคนที่ผิดหวังที่แหมทานเมนูปลอบใจกันไป
แต่ก็มีบางคนที่เขาสมหวังคุณส่วนใหญ่เนี่ยนะ
เขาก็จะมีการไปขอและบนบานสารกล่าว
ว่าถ้าเกิดว่าสมหวังสมปรารถนาไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็จะนิยมไปแก้บน
ของแก้บนส่วนใหญ่ที่เราเห็นนี่ก็จะมีพวกหัวหมูใช่ไหมน้ำแดงนางรำอะไรต่างอย่างนี้
แต่คุณรู้ไหมว่าของแต่ละอย่างที่นำไปแก้บนมันมีมีนิ่ง ความหมาย

ซึ่งความหมายของของแก้บนแต่ละอย่างบางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะไม่รู้
ตลอดข่าวของเราวันนี้รวบรวมความหมายของของแก้บนมาให้คุณผู้ชมดูด้วยไปติดตามกันค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่หัวหมูซึ่งสาเหตุที่เราใช้หัวหมูในการแก้บนหรือเส้นไหว้
ก็เพราะว่าคนไทยรับวัฒนธรรมเส้นไหว้มาจากจีนนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งหมูนั้นเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์และร่ำรวยเงินทอง
คนจีนนั้นจึงนิยมใช้หัวหมูแทนในบรรดาหัวสัตว์ทั้งหลาย
ก็เพราะว่าหัวหมูนั้นซื้อหาง่ายสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป
โดยตามคติความเชื่อของคนไทยหมูมีลักษณะอ้วนถวนกลมเกลี้ยง
ส่วนองค์ประกอบอื่นก็มีลักษณะโค้งมนต์เช่นกัน
ซึ่งถือเป็นเคล็ดว่าขอให้ชีวิตราบรื่นตลอดปี
และอีกในหนึ่งหมูในความหมายของคนไทยยังหมายถึงการทำอะไร
หรือได้อะไรมาอย่างง่ายหมูนั่นเองล่ะครับ
อย่างที่สองที่เราเห็นกันบ่อยมากนั่นก็คือน้ำแดง
โดยน้ำแดงนั้นจะใช้ในการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งสีแดงนั้นอาจจะเป็นตัวแทนของเลือดก็เป็นได้
เพราะในอดีตทุกอารยธรรมก็มีประเพณีการเส้นสังเวยด้วยสิ่งมีชีวิต
เพื่อเป็นการสักการะบูชาสิ่งที่ตนนับถือ
เพื่อเป็นการสังเวยตัวตายตัวแทนของตน
แต่ตามหลักวิทยาศาสตร์สีแดงน่าจะให้ความรู้สึกที่ดีมีความขลังสร้างพลังสร้างขวัญกำลังใจได้ดีกว่านั่นเองล่ะครับ
สำหรับน้ำแดงที่ใช้ถวายไหว้กันในตอนนี้น่าจะเปลี่ยนรูปแบบมาจากน้ำอุทัยทิพย์
เพราะในสมัยก่อนนั้นมีแต่สิ่งนี้เท่านั้นล่ะครับที่เป็นสีแดง
และในสมัยก่อนที่ยังไม่มีน้ำแดงนั้นคนโบราณอาจจะถวายน้ำเปล่า
แต่ที่น้ำเปลี่ยนสีแดงเพราะเสียบก้านทูบลงไปจึงทำให้เชื่อมาจนถึงทุกวันนี้ว่าต้องถวายน้ำแดง
แต่ยังไงก็ตามสีแดงถือเป็นสีมงคลที่แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งเมื่อถวายแล้วจะได้อานิสงส์มากกว่าสีอื่นนั่นเองล่ะครับ
สุดท้ายก็คือการรำแก้บนซึ่งถือเป็นสิ่งที่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน
พบเห็นได้ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสถานที่ที่คนเคารพนับถือ
ผู้คนที่เลื่อมใสสัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นด้วยตา
มักจะมากราบไหว้ขอพรและบนบานขอในสิ่งที่ตนปรารถนา
และเมื่อสมปรารถนาแล้วก็จะมาแก้บนด้วยการปิดทอง
ถวายสิ่งของและรำแก้บนนั่นเองล่ะครับ
โดยการรำแก้บนมาจากรำละครแก้บนในสมัยกรุงเก่า
โดยดัดแปลงมาจากละครรำชาตรีเพียงแต่ไม่มีการแสดงเป็นเรื่องเป็นราวเท่านั้นเองครับ
และไม่ว่าละครชาตรีละครโนราละครในละครนอก
หรือว่าจะเป็นการลำแก้บนเองก็ตาม
นาตสินเหล่านี้ต่างบอกเล่าเกี่ยวกับความเชื่อที่มีมาแต่โบราณของคนไทย
ที่มีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ
และการรำแก้บนก็ยังเป็นหน้าตสินที่ปฏิบัติคู่วิถีชีวิตแบบไทย
สะท้อนความเชื่อและเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ที่บ่งบอกถึงความสวยงามและความล้ำค่าของวัฒนธรรมไทยอีกด้วยล่ะครับ
และนี่ก็คือความหมายของสิ่งของแก้บนและการเส้นไหว้ที่เราเห็นและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
ซึ่งนอกจากสามอย่างนี้แล้วก็ยังมีวิธีการแก้บนต่างหลากหลายวิธีอีกมากมาย
สุดแล้วแต่ความเชื่อของตัวคุณเองครับ อะ นี่แหละก็เป็นความหมายของวิธีการแก้บนต่างๆที่แตกต่างกันออกไปซึ่งจริงๆบางคนอาจจะรู้แล้วแหละว่าทำไมเราต้องเอาอย่างนั้นอย่างนี้ไปแก้บนซึ่งแต่ละที่เองเขาก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันด้วยว่าควรจะแก้บนด้วยวิธีไหน จ๋า อ้าว ค่ะค่ะค่ะ อ้าว ก็แสดงความยินดีกับใครที่บนบานศาล